คุณผู้ชมค่ะมาขยับนะอัปเดตสาวโสดที่สวยมาก
พี่พันธ์วรการค่ะคนนี้เสียงดีจริงนะที่สำคัญน่าเอ็นดูด้วยค่ะ
ช่วงนี้โสดด้วยเนาะและสวยฉ่ำว้า
อย่างนี้เลยต้องบอกว่าพี่พันธ์นะคะอายุเนี่ยใกล้จะเลขสี่แล้วนะ
แต่ยังสวยปังเลยทั้งรูปในโซเชียลและก็ตัวจริงนะคะ
แฟนหลายคนเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมมากมายพี่พันธุ์สวยอย่างนั้นพี่พันธุ์สวยอย่างนี้นะคะ
พี่พัฒน์เนี่ยเลยเผยเคล็ดลับความสวยหน้าเด็กนะอยู่ที่การใช้แอปพลิเคชันแต่งรูป
กันเลยอะ ใช่ตัวจริงเขาน่ารักนะ ตัวจริงเขาก็สวย

คลินิกเสริมความงามตามวัยอันนี้ก็ถูกต้องค่ะ
แต่ถ้าถามว่าพี่สวยขึ้นไหมพี่พันธ์บอกแม่แบบมั่นใจเลยว่า
ฉันก็ต้องสวยขึ้นสิจ๊ะทำมาขนาดนี้ไปฟังเสียงค่ะ
จริงมันก็แอปด้วยส่วนหนึ่ง
เข้าคลินิกเสริมความงามบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
มีแบบว่าไปโบท็อกไปเขาเรียกว่าอะไรอะทำหน้าใสพิโคอะไรอย่างนี้
แฟนชมว่าแบบสวยขึ้นเราจะบอกว่าไงคะ ก็สวยขึ้นค่ะ

ก็จริงค่ะพี่อันนี้ไม่เถียงเลยจ้าพี่จ๋า
ส่วนสาเหตุที่พี่พัฒน์นะยังไม่รับงานแสดงทั้งหนังแล้วก็ละคร

ส่วนตัวค่ะยังชอบงานเพลงมากกว่า
คือนักร้องอะเนาะชอบบรรยากาศร้องเพลงบนเวทีไง
ไปเจอแฟนค่ะตอนมีซิงเกิ้ลใหม่แล้วตอนนี้มีซิงเกิ้ลใหม่แล้วนะ
มีใครใช่แล้วไหม
ถือว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่
แฟนเพลงอาจจะได้ฟังแบบ
แนวที่มันอาจจะสบายหูมากขึ้น
ไม่ได้แบบเศร้าเหมือนเก็บซ่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็ยังไม่ได้รับตอนนี้ค่ะ

ไม่ใช่คนใต้ มีใครใช่แล้วไหม